เอาจริงพูดถึงตำรวจเนี่ยนะตำรวจก็ต้องรับมือกับคนร้ายทุกรูปแบบแหละ
ต่อให้จะใส่กุญแจมือต่อให้จะเป็นนักวิ่งตำรวจก็ต้องจัดการให้ได้
คลิปนี้เนี่ยคนดูเกือบเจ็ดล้านค่ะดูกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมวิ่งไล่จับโอ้ยตำรวจหลายนายล้อมหน้าบ้างล้อมหลังบ้าง
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งแปลกใจทำไมตำรวจนายเมื่อกี้ดูเดินทอดน่องเอ่ย
ผมก็เอ๊ะทำไมเขาเปิดเพลงชิวจัง
เปิดเพลงสนุกจังมันเหตุการณ์จริงอะไรหรือเปล่า
แล้วสรุปจับได้ไหมคุณผู้ชมหลายคนก็อยากรู้
สรุปคือจับได้ค่ะนี่แล้วทำไมหน้าตายิ้มแย้มอะ
คุณผู้ชมเฉลยหน่อยละกันค่ะอันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์ของในร้อยตำรวจ
เขาต้องเตรียมรับมือกับคนร้ายทุกรูปแบบทุกสถานการณ์แล้วค่ะ คนร้ายปลอม นี่ก็คนร้ายปลอมดิ
เป็นนักวิ่งนี่ต่อให้ใส่กุญแจมือน่ะแต่ก็ยังวิ่งหนีได้ เนี่ยคนเขาก็เลยแซวกันไงเหนื่อยทั้งทั้งคนร้ายเหนื่อยทั้งตำรวจนะคะ ครับเออแต่ต้องซ้อมกันไว้แบบนี้แหละดีฮะ เตรียม การเอาไว้นะครับใช่ ค่ะ อืม